คุณผู้ชมก็มีอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันนะคะ

จะว่าเป็นความเชื่อก็มีคนเชื่อเรื่องนี้

เคยได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่าเรื่องตัวตายตัวแทนนะคะ
คนหนึ่งมีชีวิตอยู่แล้วอีกคนนึงก็เสียชีวิตแทนคนคนนั้นนะคะ
เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่สุรินทร์นะคะ
แล้วเดี๋ยวพี่จะตายเองปรากฏน้องสาวหายป่วยกลับบ้านค่ะ
และคนที่เสียชีวิตสองวันต่อมาก็คือพี่สาวจริงด้วย นะคะ ครับ
เรื่องนี้ค่ะคุณยายรจนานะคะซึ่งอายุเจ็ดสิบสองปี
คืนนึงคุณยายฝันเห็นพี่สาวนะซึ่งพี่สาวยังมีชีวิตอยู่นะ
ฝันเห็นพี่สาวอายุแปดสิบสามปีบอกออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
เลี้ยงหลานเดี๋ยวจะตายแทนเอง
คุณยายรจนาบอกนอกจากฝันเห็นพี่สาวแล้วยังเห็น
ญาติพี่น้องเยอะแยะเลยนะคะมารับไปที่วัดนะคะ
คุณยายรจนาพอฟื้นขึ้นมาหายป่วยคุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาล
ปรากฏว่าพี่สาวของคุณยายชื่อว่าคุณบัวลินป่วยกระทันหัน
สวนกันอีกคนนึงกลับบ้านอีกคนนึงถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์
วันเท่านั้นนะคะคุณบัวลินก็เสียชีวิตค่ะ
มาได้นี่ย้อนระฆังที่ทำบุญ สาธุตัวผู้ใดเฮ็ดระฆังได้ก็ให้โมทนาบุญนำเด้อระฆังซอยยาย ยายไปแล้วยายเจน ค่ะ ค่ะ
บ่ฮู้หยังแล้วมรดกตกทอดเหลือแต่ลูกแต่หลานสิเอา ยาย ผืนมายายแจกเบิดเลยยายโมทนาบุญแต่ อื ม
น้ำละครั้งพี่สาวบอกว่าให้น้องกลับมาตอนที่ยายตายไปนั่นพี่สาว

กลับไปบอกว่ากลับไปศาลาพี่สิไปแทน น้องยังบ่ทัน อืม
หมดกรรม บอกว่าตัวเขาเองนะหมดกรรมแล้วเขาจะไปรับแท้ๆเอง ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณยายก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเกิด
อะไรขึ้นซึ่งคุณวิเชียนซึ่งเป็นลูกสาวคุณยายบัวลินที่เสียชีวิตนะคะเล่าให้ฟัง
บอกแม่ของเธอไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยนะคะเป็นคนแข็งแรงด้วยจู่
ก็น็อกหมดสติพาไปส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าหมอบอกเส้นเลือดใหญ่ในสมองแตกเฉียบพลันมีเลือดออก

แล้วสุดท้ายคุณยายบูรินก็เสียชีวิตในที่สุด
เอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังท่านผู้ชม
รู้สึกยังไงและมีความคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น